คุณผู้ชมคะเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
คิดว่าคนจะปรับเปลี่ยนมีจิตสำนึกมากขึ้น
เพราะว่ามีข่าวเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนเป็นบทเรียนราคาแพงกันอยู่เป็นระยะระยะ

แต่มันมีอีกแล้วคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
นี่ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้ แถวแถวแยกพระขนงค่ะ
ขี่บนทางเท้าเลยจักรยานยนต์คันนี้สี่ทุ่มกว่านะคะ
คนโพสต์บอกว่าเกือบจะชนหน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้าน
ก็ตะโกนต่อว่าว่าขี่บนทางเท้าอะไรจะเร็วขนาดนั้น
คนขี่หยุดรถหันมาเหมือนกับเอามีดออกมาขู่

แบบนี้ค่ะ โอ้โห
วงกลมสีแดงทำไมคะคือคุณผิดตั้งแต่ต้น
ในการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า ใช่

เขาเตือนเขาไม่ได้ด่าด้วยนะเขาก็เตือนว่าเออคุณขี่รถเร็วบนทางเท้า
โอ้โหกลายเป็นจอดหันไปจะเอามีดแบบไปขู่เขาอะ
อันนี้เทศกิจทุกเขตเขาจับปรับจริงจังไม่ใช่เหรอ

เทศกิจบอกว่าเนี่ยสำนักงานเขตคลองเตยตรงนี้มันไม่มีหรอก
คนมาทำฝ่าฝืนขี่รถบนทางเท้าแบบนี้

เราคุยกับคุณเฉลิมพลที่เป็นหัวหน้าเทศกิจคลองเตยนะคะ

ก็เหมือนกับว่าเธอบอกว่ามีการเสนอเงินบริจาคให้สร้างเสากั้น
แจ้งตำรวจก็แล้วอะไรก็แล้วแต่มันไม่คืบหน้า

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์

บอกว่าย้ายมาอยู่แถวพระขนงสามปี
ไม่มีวันไหนที่ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้า

ทางเท้ามันควรจะปลอดภัยสำหรับคนเดินเท้า

แต่ทำไมมันกลายเป็นพื้นที่ที่คนขี่รถจักรยานยนต์กันเฉยเลย

ไงต่อแล้วเขาบอกว่าเออกูแล้วมึงจะทำไมกูถ้ากูขับทางเท้าอะไรประมาณ
ผู้ชายคนนั้นก็จอดรถตรงโน้นด้านหลังตรงโน้นนะคะ ลงอ่า

แล้วก็บอกมึงจะทำไมมึงจะอะไรอะไรประมาณนี้
แล้วก็แบบเราก็เออเดี๋ยวนะหนึ่งคือขับรถทางเท้าผิดแล้ว

ทีนี้เราก็ถามว่าแล้วแล้วคุณจะทำไมจะยังไงต่อ
แล้วเขาบอกว่าเออกูแล้วมึงจะทำไมกูถ้ากูขับทางเท้าอะไรประมาณนั้นนะ

เราก็อะโอเคถ้าจะแทงก็คือเชิญเลย

ทีนี้เราก็บอกว่าถ้ายังไงถ้าจะแทง
แทงเสร็จแล้วรอก่อนนะเพราะว่าเนี่ยโทรหาตำรวจอยู่
เพื่อที่ตำรวจมาเนี่ยคุณจะได้มอบตัวไปด้วยเลย
จะได้ทีเดียวเลยไม่ต้องตามหากันอยู่ต่ออะไรประมาณนี้
แล้วก็พอเขาเห็นว่าเรามีการโทรหาตำรวจแล้ว
ฟังดูมีบทสนทนาเกี่ยวกับตำรวจเขาแจ้งเลขทะเบียนรถอะไรด้วย
อะไรด้วยเนอะแล้วก็แฟนเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเขาพอดี
เขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็หนีไปแล้วเป็นจังหวะที่ไฟเขียวด้วย
ก็เลยหายไปเลยค่ะ
เธอถึงขั้นบอกว่าเสนอเงินว่าแบบเดี๋ยวจะบริจาคกันนะคนแถวนี้
สร้างเสากั้นได้ไหมแจ้งตำรวจก็แล้วอะไรก็แล้ว
มันก็เนี่ยมันยังมีปัญหาแบบนี้อยู่ตลอดเลยค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ทางกรทมและเจ้าหน้าที่เขตคลองเตย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะแล้วก็บอกว่าผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้แล้ว
เทศกิจจะออกหมายเรียกคนขี่รถจักรยานยนต์
บนทางเท้าเพื่อมาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้เสียหายครับ
หลังจากนี้จะตั้งเสากั้นแล้ว ไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นบนทางเท้าแล้ว
แล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นสำหรับการปรับคนขี่รถจักรยานยนต์
บนทางเท้ากรทมไม่ได้นิ่งนอนใจปรับมาตลอดครับ
ปีหกสี่ปีที่แล้วปรับไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาทแล้ว
เขาบอกเขาปรับนะไม่ใช่ปล่อยผ่าน
ทีนี้ค่ะที่สนคลองตันนายสารสแซ่อึ้งอายุสี่สิบสองปี
ชายคู่กรณีในคลิปไปเจอตำรวจไปให้ปากคำ
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนได้กดรับออเดอร์แล้วแต่รถพัง
เขาก็เลยอาสาไปส่งอาหารให้แทนแล้วเขาก็รีบ

รีบไปรับน้องสาวเพราะพ่อโทรมาด่าว่าไปรับน้องสาว
ช้าตัวเองก็เลยรีบ ก็ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
ใครเขาก็ทำกันอะอ๋อเหรอรถจักรยานยนต์เขาก็ขี่กันทั้งนั้นอะ
เขาบอกแบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้จะทำร้ายผู้หญิงนะ
ไม่ได้จะทำร้ายเจ้าของคลิปเมื่อสักครู่
แต่แฟนของผู้หญิงคนนั้นทำท่าเหมือนจะมาชกเขา

หยิบเหล็กออกมาไม่ใช่มีด

นี่คือข้ออ้างของชายขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าตามคลิปนี้ค่ะ
ถามรู้แล้วว่าสังคม แล้วผม
ขึ้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหรอคะ

รถรถเก่งเขาจะเบียดกันไปเบียดกันมา

รักไก่รักไก่ขึ้นกันผมว่าอันนี้คือความจริงเลย
ผมยอมรับว่าสองคดีนี้แต่ที่เขาบอกว่า
ผมจะเอามีดไปแทงเขา ผมยังไม่เดินหาหน้าเขาเลย
ทำไมคุณคุณถ่ายคลิปอย่างทีแรกอะทำไมคุณไม่ถ่ายคลิปอย่างทีแรก
ผมถามแค่นี้เอาความจริงคุยกันดิ
โลกสวยต้องอยู่ที่หลอซูให้คุณอยู่หรือเปล่า นี่มันไม่โลกสวยนี่โลกแห่งความจริง เราต้องเอาความจริงมาคุยกันไม่ใช่ว่าคุณพูดเอาโซเชียลมาเล่นผมผมไม่ได้เล่นโซเชียลผมเก่ง อืม คือเรายืนยันว่าเรา
ก็ฟังแบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่า
เขารู้ตัวหรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิด

เขายอมรับผิดในสิ่งที่ทำหรือไม่ชักไม่แน่ใจแล้วอะค่ะ
เออแค่คุณหยิบเหล็กออกมาจริงแล้วมันก็ผิดแล้วนะคะจะมา

หยิบเหล็กออกมาขู่เขามันก็คือการขู่
ส่วนในเรื่องขี่รถบนทางเท้าเนี่ยคุณสาโรธจะมาบอกว่า
จักรยานยนต์เขาทำอย่างนี้กันทุกคันนั่นแหละ

คันอื่นที่เขาไม่ทำก็มีนะฮะ
คุณจะมาบอกว่าทุกคันก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
คุณเห็นคนทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะบอกงั้นผมทำบ้างอย่างนี้เหรอ
ใช่พูดเหมือนตัวเองไม่ผิดเลยอะ อ่า